เราไปต่อกันที่เรื่องของการบุกทวงหนี้อดีตดาราสาวเซ็กซี่คือคุณลูกตาลชะลมจิตนะฮะ
เธอนั้นเป็นเจ้าของฟิสเน็ตเขาบอกว่าเจ้าหนี้เนี่ยบุกไปทวงถึงฟิสเน็ตเลย
แล้วก็มีคลิปมีภาพออกมาด้วยไปดูครับ

มั่งเยอะแล้วพี่ก็ไม่คืนแล้วพี่ก็หนีแล้ว
ก็บอกทุกอย่าง แม่หนูก็ต้องใช้เงินนะคะพี่ พี่ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะพี่ พี่คืนก็ ดอกเบี้ย

พี่ไม่ได้ผิดนะคะพี่ลูกตาล หนูก็ไม่อยากจะแจ้งความนะพี่ เมื่อไหร่จะเคลียร์ล่ะ คุณต้องมีจิตสำนึกเนาะ ไม่อยากจะมีปัญหานะพี่ คนก็ต้องใช้เงินเหมือนกัน
นี่เห็นไหมเรียกตำรวจมาเลยค่ะ
คุณลูกตานคือเสื้อฟิตเน็ตชุดฟิตเน็ตสีดำเนี่ยนะ
คนที่ถ่ายก็เป็นลูกแล้วก็นี่แม่คือยืนอยู่ตรงนั้น

เหตุการณ์นี้ก็มีคนไปโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กนะฮะ

บุกไปทวงเงินจากอดีตดาราสาวเซ็กซี่
คือคุณลูกตาลชะลมจิตจันเกต

แล้วก็บอกว่ายืมตังค์แล้วไม่คืนจ้า

ยืมตังค์แล้วไม่คืนจ้าหน้าด้านมาก
แชร์กันเยอะดาราเจ้าของฟิตเน็ต
ลูกตามชะลมจิตนะฮะตอนแรกเหมือน
นางจะตบแม่ฉันถ่ายไว้ได้ทัน
คนแย่ๆอย่ามีที่ยืนในสังคมต้องประจานโอ้โห โพสต์ไว้ค่อนข้างจะโหดเหมือนกัน อืมมาเป็นคลิปด้วยนะฮะทีมข่าวก็ติดต่อไปยังเจ้าของโพสต์บอกว่า คือคุณลูกตาเนี่ยติดหนี้แม่เขาอยู่หนึ่งล้านสี่แสนบาท แล้วแปลเป็นคลิปด้วย
พอไปทวงก็ขับรถหนีอย่างที่เห็น

นางสาวธิตาพัฒน์อัคระศักดาพิรม
คุณแม่ของคนโพสต์ซึ่งเป็นคู่กรณีของคุณลูกตาล
ก็มีการเดินทางไปแจ้งความนี่ลงบันทึกประจำวัน
พร้อมกับแจ้งข้อหาพยายามทำร้ายร่างกาย

ไปฟังเสียงคู่กรณีของคุณลูกตานกันหน่อย

แน่นอนเราเราไม่ได้ฟังความข้างเดียว
ทีมข่าวเราพยายามติดต่อไปหาคุณลูกตาลแล้วติดต่อไม่ได้ครับไม่รับโทรศัพท์
ติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความจริงทั้งหมดอย่างที่เห็นในคลิปและคุณลูกตาลเดี๋ยวจะอ
ชี้แจงด้วยตัวเองเร็วๆนี้นะครับอันนี้มันก็เป็นคลิปบางช่วงบางตอนนะฮะยังไงก็ต้องฟังจากปากของคุณลูก